หนึ่งสาวเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงเลยสำหรับแนทนัชชานะคะ
ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเธอประกาศข่าวดีนี้
ผ่านกลางรายการเลยบอกว่าตัวเองกำลังจะมีเบบี
ก็คือกำลังท้องนี่แหละค่ะแล้วก็โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวด้วยบอกว่า
ตอนนี้เธอกำลังตั้งคันได้เกือบสามเดือนแล้ว
และอีกสองวันก็จะไปตรวจแล้วค่ะว่าตกลงได้ลูกสาวหรือว่าได้ลูกชาย
พร้อมกับเขียนแคปชั่นด้วยแบบเชิงน้อยใจยาวเหยียดแบบนี้เลยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมาจากเขาเรียกว่าสภาวะอารมณ์ของคุณแม่ตอนท้องหรือเปล่า
ที่ค่อนข้างจะแบบน้อยจิตตกเขียนออกไปบอกว่า
ลูกมาในช่วงที่มีไวรัสระบาดพอดีอดพาลูกไปกินของอร่อย
กับแม่ขี้โมโหหิวแล้วก็ขี้น้อยใจมาก
น้อยใจเรื่องกินตลอดเวลาเลยพอไม่ได้กินอะไรที่อยากกิน
ก็จะแอบร้องไห้นึกถึงของกินที่อยากกินจนน้ำตาไหล
ขนาดนอนยังฝันถึงอาหารถึงขนาดนี้เลย
พร้อมบอกกับคุณสามีบอกว่าสงสารคุณสามีเป๊กรัฐภูมิ
ที่ต้องคอยมารองรับอารมณ์เธอด้วย
งานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงเนาะรวมถึงชาวเน็ตนะคะเข้ามาให้กำลังใจว่า

ยังสวยอยู่เพราะว่าเกือบ๓เดือนแล้ว
เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วว่าตกลงเบบีในท้องของน้องแน็ตเนี่ยเป็นลูกสาวหรือว่าลูกชาย
แต่อย่างที่บอกแหละว่าสภาวะที่น้องแน็ตเป็นเนี่ยก็คือภาวะคุณแม่ท้องแต่ก็
เห็นไหมสามีก็เข้าอกเข้าใจอยากจะหาอะไรอร่อยมาให้ทาน